บอกว่าเป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นสองล้อบางคน
โอ้โหซัดกันนัวกลางถนนนะคะ
แฮชแท็กเอาไว้ว่าร่มกล้าว

เนี่ยนักเรียนนักเลงเนี่ย
นี่ค่ะคือเจ้าของคลิปเนี่ย

เขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยพี่อุ๋ยแต่งตัว

เหมือนพร้อมใส่อะคือใส่หมวกกันน็อก
เต็มใบอ่าใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเหมือนปิดบังใบหน้าอะไรแบบ
เหมือนตั้งใจมาใส่กันเลยหรือเปล่า อ๋ออย่างนี้คือพร้อมบวกไป
ไปมีเรื่องที่ไหนก็ตามหายากหน่อย อ่า เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องให้นะคะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
คราบเลือดกองอยู่บนถนนนะคะ แล้วทีมข่าวของเราก็ไปหาภาพมาได้เพิ่ม
อืมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมุมใหม่เลยนะคะครับเวลาเที่ยงสามสิบสี่นาที
วันเกิดเหตุค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนี่อันนี้คือวงจรปิดแล้ว
คือรถจักรยานยนต์ของฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขามากันสองคันสี่คนครับ
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุมาประกบบอกให้จอดแล้วใส่แบบนี้เลย
แต่เขาเหมือนคุยอะไรกันก่อนด้วยนะพี่อุ๋ย
แล้วก็ต่อยเลยรุมเลยนะคะ

แต่ว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุเยอะกว่าไง
ฝั่งผู้ก่อเหตุมีสักสิบคนได้

บอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเพื่อนกัน

ตะโกนบอกตำรวจมาตำรวจมา

แล้วก็ขี่รถหนีไปค่ะ
พี่ก็เข้าใจว่าเขาเป็นเพื่อนกัน

เข้าใจว่าเออเขาจะเติมน้ำมันหรือว่าจะไปเที่ยวไหนกัน

เจ้าของคลิปค่ะเขาเห็นเหตุการณ์
เขาเป็นรายเดอร์และเขาเข้าไปช่วยด้วยนะคะ

บอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ขี่ไล่กันมา
ตั้งแต่กรุงเทพกรีธาศรีนครินทร์
แล้วมาจอดที่จุดนี้จุดตามคลิปภาพเลยค่ะ
ได้ยินเสียงกลุ่มคนก่อเหตุถามว่าเรียนที่ไหน

สมัยนี้จะมาดูหัวเข็มขัดอะไรคะ

บอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุสิบคนได้ค่ะ

เขาเดินไปห้ามนะคะเพราะว่าเห็นท่าไม่ดี

คนเจ็บบอกว่าปมเหตุมันมาจากเรื่องนี้แหละ
เรื่องต่างสถาบันนี่แหละ
เอาจริงไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลย
แต่ว่าถูกขี่รถจักรยานยนต์ไล่มา

เหมือนน้องฝั่งที่โดนนี่เขาจะติดรถติดอยู่ครับ
ก็เห็นเขาทะเลาะคุยกันตะโกนว่าเรียนไหนอะไรอย่างนี้

ใช่ครับถามแค่นั้นแล้วก็เรื่องก็เกิดตามในคลิปเลยครับ
ใช่ครับ คือทั้งหมดเนี่ยฝั่งที่ทำร้ายน้องเนี่ยมีกันประมาณกี่คนพี่
ฝั่งที่ทำร้ายน้องนี่จะประมาณเกือบสิบได้นะพี่
ใช่ครับเพราะฝั่งน้องเขามีประมาณสี่ห้าคน
ก็ชกต่อยใช่
แต่เห็นน้องตอนที่น้องเขาเจ็บเจ็บแล้วให้น้องเขามาทำแผลที่นี่
ผมถามน้องเขาบอกว่ามันพกปืนมาด้วยอะไรอย่างนี้

ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนเจ็บด้วยนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะอายุเพิ่งสิบหกค่ะยังเป็นเยาวชน

อ๊อฟคนเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
กำลังจะกลับบ้านกลุ่มผู้ก่อเหตุมาแบบประชิดเลย
แล้วบอกให้หยุดรถแล้วเดินลงมาเปิดดูหัวเข็มขัดค่ะพี่อุ๋ย
แล้ววันเกิดเหตุน้องอ๊อฟบอกผมก็ใส่หัวเข็มขัดธรรมดา

กลุ่มผู้ก่อเหตุขอดูรูปในมือถืออีกนะพี่อุ๋ย

แล้วเจอรูปแต่งกายด้วยชุดสถาบันคู่อริ

ก็เลยคือเห็นหัวเข็มขัดไม่เห็นก็ยังจะดูรูปอย่างนี้หรอ

พอเห็นน้องเขาใส่ชุดสถาบันที่แบบเป็นสถาบันคู่อลิ

แบบนี้ก็มีด้วยคุณผู้ชมดูสิคะ
แล้วน้องเขาบอกว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ

น้องเขาบอกตาขวาของน้องเนี่ยถูกต่อยตาเขียวช้ำเลย

เพื่อนคนอื่นอื่นที่อยู่ที่โดนทำร้ายด้วยกันอะครับ
คนลอยช้ำเต็มตัวค่ะ
ป เป็นรูปเสื้อของสถาบันนะครับ
เป็นรูปเพื่อนเราที่ใส่เสื้อของสถาบัน

ทันเห็นอะมันเป็นรูปแต่ผมมันบอกว่าเป็นรูปเสื้ออะไรนะ

ผู้กำกับการสอนอร่มกล้าบอกว่า
ก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็เตรียมจะเรียกคนเจ็บมาให้ปากคำ
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนรายละเอียดของข้อหาความผิดเนี่ยค่ะ
ต้องรอดูผลตรวจร่างกายทางฝ่ายคนเจ็บ

แต่ไม่แน่ใจว่าด้วยความที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าหมดเลยเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
เสื้อผ้าก็แต่งกายมิดชิดแต่หวังว่าจะตามตัวได้นะคะ